มาดูกันต่อคู่นี้ก็สุดอลังการเหมือนกันค่ะ
สุดอลังการเหมือนกันในความงงในงงหรือเปล่า
เพราะอะไรรู้ไหมคะข่าวมันวนกันค่ะ

หลังจากที่พี่เสกโลโซถอนมั่นไปนะคะ
แล้วก็หลังจากที่พี่การกับอีฟ
หลังจากที่พี่การกับแซนวิชรวมตัวกัน

แต่เธอ no care no สนค่ะมาแบบปั้วไหมคะ
เมื่อวานเปิดตัวครีมซึ่งครีมนี้ค่ะ
เสียโป้จำได้ไหมคะเสียโป้เนี่ยเสียโป้
เสียโป้เขาเคยเป็นคนสนิทของพี่การไม่ใช่เหรอ
ถูกต้องแล้วเคยตีกันเรื่องเงินเนี่ยแหละค่ะ
แม่เสียโป้ปลื้มอีฟมากจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์
คนที่ยืนข้างในเสื้อขาวภรรยาคุณ
ก็เลยมาเคลียร์กันนะคะเขาก็เมาส์กันให้แซ่บ

ก็คือเอาพี่อีฟมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ควบไปเลย
ใช่เป็นเราสองสามคนสามผัวเมียเนี่ย
เหมือนบ้านพี่เสกนะก็เราสองสามคนเหมือนกัน
ฉันก็งงมันจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าแม่แม่ของเสียโป้ชื่นชอบอีฟ

ส่วนเรื่องเงินเนี่ยคืนพิการไปแล้ว
แต่จะมาเอาดอกเบี้ยเป็นสี่สิบกว่าล้านไม่มีให้นะจ๊ะ

ไปถึงนะคะอีฟเธอก็บอกเลยว่า

ใครมาจีบเนี่ยก็คือจีบได้

ไปฟังสัมภาษณ์ทั้งเสียโป้นะคะแล้วก็อีฟกันเลยค่ะ
พี่การเนี่ยมันจบไปแล้วขึ้นไปหมดแล้ว แต่จะเอามา
เอาดอกเบี้ยผมสี่สิบเจ็ดล้านผมไม่จ่ายอยู่แล้ว แต่อีฟถอนมั่นอะไรตามข่าว อีฟมีแฟนใหม่แล้ว ตามข่าวเลยค่ะ ยังไม่มีค่ะยังไม่มี มีหนุ่มมาจีบเยอะ ก็มีบ้างค่ะแต่แต่ส่วนมากจะมีเข้ามาในแบบ inbox
อะไรอย่างนี้มากกว่ามันมันหมดเวลาแล้วค่ะให้ให้เวลาเขาไป
แล้วในในระยะหนึ่ง ถึงแม้ตอนนี้มาง้อก็คือไม่ ก็คงก็คงไม่แล้วอะค่ะโอ๊ย อันนี้นะจะบอกว่าอีฟรู้สึกแบบว่า
รู้สึกดีใจนะเพราะว่าตอนที่เราอยู่อะ
เราก็คือแบบเป็นที่หนึ่งอะ

แต่ดิฉันก็นัดพี่การสัมภาษณ์นะคะ

พี่การเบอร์อะไรดีพี่การที่เท่าไหร่ดี ปรากฏ

คุณผู้ชมพี่การหายไป

ไม่ใช่ปาปาลาซี่นะคะพี่แจ๊กกะลินคือนัดแล้ว

ถ้าตอบกลับไลน์มาก็บอกหน่อยนะคะ
แต่พี่การก็ให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่ง

คืนดีกับพี่เสกแล้วจ้าคุณผู้ชมจ๋า

พี่แจ๊คพี่เสกกับพี่การคือกลับมาดีกัน
แล้วคือเห็นแซนวิชก็ไปไหนมาไหนกับพี่เสก

แล้วตอนนี้ที่สำคัญเขาจะไปทัวร์ที่ยุโรปจะไปด้วย